อีกไม่กี่เขาเรียกว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งเนอะ
มันก็ประมาณสงกรานแล้วเดี๋ยวถึงสงกรานแล้วนะฮะ
ก็มีคนก็หวั่นว่าปัญหาหมอกควันทางภาคเหนือ
มันจะไปกระทบกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือเปล่า

เพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่ได้มีการยกเลิกการจองห้องพักไปยังทางภาคเหนือนะครับ
ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าน่าจะมีเม็ดเงินประมาณ สองหมื่น ล้านบาท
ช่วงของสงกรานที่จะไปท่องเที่ยวทางภาคเหนือด้วยนะครับ
พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องของทางภาคเหนือกันก่อนครับ
ทางผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนั้นบอกว่า
ได้ประสานไปยังสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในพื้นที่

เรื่องของตัวเลขยอดการจองทริปการท่องเที่ยวแล้วก็ที่พัก

ไม่ได้มีการยกเลิกแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของหมอกควันเนี่ย
เป็นผลกระทบในเรื่องของการเดินทางโดยเครื่องบินอยู่บ้าง
แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการเลื่อนไฟล์การเดินทางออกไป
โดยเชื่อว่าปีนี้ปัญหานี้จะกระทบการท่องเที่ยวระยะสั้น
จากหลายหน่วยงานกำลังเร่งดำเนินการแก้ไขกันอย่างเต็มกำลัง
เพื่อให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ
ที่กังวลก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การสัญจรไปมามากกว่านะครับ
อย่างเช่นการเดินทางระหว่างเชียงใหม่กับแม่ฮ่องสอน
ตอนนี้ทางสายการบินเองก็หยุดบินไปบางส่วนนะครับ
ทุกฝ่ายเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยปัญหาเรื่องหมอกควันเรื่องของค่าคุณภาพอากาศ
ก็น่าจะรับการแก้ไขก็คลี่คลายโดยเร็วครับแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีผลกระทบต่อในช่วงสงกรานต์ที่ถึงนี้ครับ
คุณยุทธศักดิ์นะยังบอกด้วยว่าช่วงสงกรานต์ปีนี้ครับทททก็จะกระจายการจัดงานไปยังเมืองรอง
เช่นอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจังหวัดเพชรชบุรีจังหวัดสุรินทร์ต่างนะครับไม่ได้กระจุกอยู่แค่จังหวัดหลักๆนะครับ
ซึ่งคาดว่าตัวเลขของการท่องเที่ยวช่วงสงกรานปีนี้ระหว่าง สิบสามถึงสิบหก เมษายน รายได้จะสะพัดมากกว่า สองหมื่น ล้านบาท
ส่วนตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติจะอยู่ที่สักประมาณ สามแสน คน ส่วนคนไทยก็สักประมาณ สอง ล้านคนต่อครั้งนั่นเองนะครับ